พี่พี่ยอดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เราได้รับแจ้งเหตุพอไปถึงที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างครับ

ได้รับแจ้งจากสายด่วนว่ามีเหตุแก๊สระเบิด
ในโรงเรียนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายลาย
เรารีบทางศูนย์วิทยุพระนคร

รับผิดชอบรีบส่งอาสาสมัครที่มีรถดับรถพยาบาล เนี่ย
เข้าไปในที่เกิดเหตุอย่างเร็วเลยนะครับ

แต่อาสาเราก็ ประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะ น่าจะต้องมี
ไปถึงใครบอกว่าไม่มีผู้บาดเจ็บฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่โรงเรียนในเบื้องต้น

เข้าใจได้ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะตกใจ
อาจจะตกใจแล้วก็อาจจะยังยัง

สมัครเนี่ยก็เดินไปก็ได้ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งบอกว่า
มีคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
ก็รีบลงรถและเดินเท้ารีบเข้าไปตรวจสอบ
ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวก็ยืนยันมาว่ามี
คนตรวจสอบแล้วภาพสภาพก็คือเสียชีวิตหนึ่งคน

ก็รีบแจ้งรีบแจ้งข้อมูลแล้วก็มองไปด้วย

เข้ามาช่วยช่วยสนับสนุน
ครับแต่แต่พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย

ผมไปไปที่เกิดเหตุด้วยก็ไปเห็นเลยว่า
มันไม่ใช่เป็นถังแก๊สเพราะว่าแก๊สที่
ทางทีมสอนดับเพลิงเนี่ยเอานำไปสอนเนี่ยถังแก๊สทั้งสองถังยัง
ยังถูกยังถูกวางอยู่โดยไม่มีการฉีกขาดแต่อย่างใด
นะครับแต่สภาพก็คืออุปกรณ์การฝึกซ้อม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดวงจรแผงวงจรไฟฟ้าที่ทางทีมทีมสอนมา
ให้นักเรียนได้มีความรู้เรื่องการตัดวงจรไฟฟ้ากระจัดกระจายมี
ถังดับเพลิงเนี่ย กระจายอยู่แล้วก็มีถังหนึ่งที่มีลักษณะ
มาสาธิตกันในวันนี้เนี่ยมีทั้งถังแก๊สก็มี ถูกต้องครับ
ถังดับเพลิงก็มี ถูกต้องครับ มีถังแก๊สมีวงจร
กระแสไฟซึ่งทางทีมดับเพลิงเนี่ยต้องบอกว่ามีความเชี่ยวชาญแล้วก็
ผมบอกได้เลยว่าอาจจะมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดจริงครับ
เพราะว่าคนที่มาสอนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากๆนะครับ แล้วก็
แล้วก็สิ่งอุปกรณ์ที่มาสอนเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เราเห็น
ในการฝึกสอนเด็กทั่วไปซึ่งหลักสูตรการสอนให้เด็กมีความรู้แบบนี้
มีประโยชน์มากมากเลย แล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นฮะถ้าเราดูจากคลิปที่เขา
เผยแพร่กันในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีกลุ่มที่วางเอาไว้ที่เป็นกลุ่มถังสีแดง

สิ่งหนึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ว่าอุปกรณ์บางชนิดที่เป็นถังดับเพลิงเนี่ย
จะไปถูกวางไว้ตรงจุดที่มันมีแดดส่องและมีความร้อนเพิ่มขึ้น นะครับมีความร้อนเพิ่มขึ้น
หรือไปเพิ่มแรงอัดให้กับถังเนี่ยนะครับ
ตอนนี้สาเหตุเนี่ยทางตอนเนี้ยนะที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานยังคงเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
แล้วจะไปประกอบกับการสอบสวนของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ให้ประชาชนทราบอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า
ถังดับเพลิงที่ระเบิดในวันนี้ไม่ใช่ถังดับเพลิงทั่วไป
ที่เป็นผงเคมีที่มีวางอยู่ตามชุมชนทั่วไปนะครับ
คนละประเภทกันนะครับคนละประเภทกัน
ซึ่งถังดับเพลิงที่อยู่ตามชุมชนทั่วไปแบบนั้นเนี่ย
เป็นถังดับเพลิงที่เป็นผงเคมีซึ่งแรงดันนั้นต่ำกว่า
ที่เกิดเหตุวันนี้มากนะครับไม่ได้คนละแบบกันนะครับ
แบบทั่วไปก็คือแบบที่ว่าพอเราไปเจอเหตุอะไร
แล้วก็ไปเปิดออกมาแล้วเราก็ดึงออกมาใช้พ่นอะไรพวกนี้
งเคมีที่วางอยู่ตามชุมชนซึ่งเมื่อกี้เนี้ยตอนเกิดเหตุ
มีคนเอาถังดับเพลิงในชุมชนออกไปวางในที่ในที่ในที่ออกนอกชุมชน
ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ใช่นะครับคนละแบบกัน
คือพอเห็นข่าวแล้วกลัวใช่ไหมฮะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดขึ้นมา
กลัวว่ามันจะระเบิดก็เลยเอาถังดับเพลิงที่มีอยู่ตามชุมชนออกไปวาง
นอกชุมชนซึ่งอยากจะบอกว่าคนละแบบนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่เป็นผงเคมีที่วางอยู่ตามชุมชน

คือต้องแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตด้วยจริงนะครับ

ตอนที่พี่ยอดไปเห็นน้องที่ที่เสียชีวิตโดยสาเหตุของการเสียชีวิตในเบื้องต้นที่เห็นเนี่ยมัน
มันเกิดจากแรงอัดของถังที่ กระเด็นไปใส่ น้องหรือเปล่าฮะแรงแรงกระแทก
ของถังไปกระเด็นใส่อย่างชัดเจนครับเพราะว่าร่างของน้องมีบาดแผลแตกแล้วก็มี
ก็ต้องบอกว่าน้องคนเดียวนะครับน้องคนที่เสียชีวิตคนเดียวที่ถูก
ความโชคร้ายก็คือถูกถังในกระเด็นเข้าไปใส่เพราะว่า บาดแผลของน้องมีบาดแผลที่แตก
แล้วก็มีคนเดียวนอกนั้นทุกคนที่บาดเจ็บอีกเก้าราย ที่นำส่งโรงพยาบาล
มีเป็นเพียงแค่หูอื้อมึนงงเท่านั้นนะครับจากจากเสียงและแรงอัดระเบิดเท่านั้น
ไม่ได้มีร่างกายถูกได้รับบาดเจ็บใดที่เป็นแผลนะครับ
คือไม่ได้ว่าโดนสะเก็ดหรือว่าโดนถังกระเด็นไปโดนด้วยคือเป็นลักษณะหูอื้อ
มึนงงจากพวกควันพวกอะไรพวกนี้ น้องน้องที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ชั้นม หก ผู้ชายใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ทั้งตอนแรกเนี่ยอาจจะชุนละมุนวุ่นวายผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนแรกมันที่มันชุนละมุนวุ่นวายแล้ว
ทุกคนได้ข้อมูลเพียงแค่แก๊สระเบิดมีคนเจ็บคนตายเท่านั้นเอง
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุไม่นานโรงเรียนก็ปิดประตูเพื่อป้องกันไม่ให้
คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปยังไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปเนี่ย
หลังจากผมร่วมตรวจสอบข้างในที่เกิดเหตุได้ได้ภาพโดยรวมสักสักสักระยะหนึ่งสักข้อมูล
เบื้องต้นเนี่ยผมก็เป็นคนออกมาที่หน้า มูลกับผู้ปกครองเพื่อให้ทางผู้ปกครองได้ได้สบายใจนะว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนจะจะแจ้งข้อมูล